อีกหนึ่งดราม่ามาดูต่อกันเลยดีกว่านะคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับดราม่าที่มีน้องหนึ่งในวง
ออกไปคาราคาซังอยู่ว่าโดนไล่ออกหรือว่าน้องเจ็บเข่า
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องราวคุณผู้ชมให้ดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมโพสต์ภาพมาตามนี้เลย
แล้วข้อความเรียกว่าจะเรียกว่าแฉหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ

ถ้าไม่มีผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนคือนอนในคุก

ความสะดวกสบายของศิลปินอยู่ตรงไหน
นี่หรือคือที่พักของศิลปินที่มีฐานแฟนคลับ
เด็กอยู่ง่ายกินง่ายก็ไม่ได้หมายความว่าแบบนี้คือเหมาะสมที่เขาทน
เพราะคิดถึงอนาคตว่าจะดัง

แฉไปอีกนะคะบอกว่าเรื่องที่เด็กทุกคนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองทุกเดือน

แถมบ้านพักที่ให้เด็กก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
คุณภาพชีวิตของน้องศิลปินในค่ายอยู่ตรงไหน
แถมมีเรื่องสัญญาอีกเขาบอกไปบอกว่า
หากออกจากค่ายห้ามทำเพลงสี่ปี
แบบนี้นะคะเรียกว่าสัญญาธาตุได้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมคนก็งัดภาพมาให้ดูเลยนะคะว่า
เวลาออกสื่อนี่มันแตกต่างกันเห็นไหม
ห้องนอนตอนถ่ายรายการแต่ห้องนอนในความเป็นจริง
อันนี้คือชาวเน็ตเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะในเพจมัธุศรนะคะ

คือมันไม่จบง่ายคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาน้องเจนนี่เจ้าของค่ายเลยละกัน

ดีเจนนี่เจนนี่บอกว่าเจนนี่ไม่สะดวกที่จะตอบคำถามเรื่องนี้เนาะ
แต่ว่าตัวเจนนี่เองก็ไม่ได้นิ่งเฉยค่ะ
คุณผู้ชมเข้ามาโพสต์ชี้แจงในกลุ่มของแฟนคลับเขาเลย
บอกว่าเรื่องที่หลับที่นอนเนี่ยเรื่องติดแอร์ในห้องเนี่ย
ค่ายเนี่ยคือกำลังสร้างตึกใหม่เพื่อเป็นห้องพักสำหรับน้อง
น้องนักร้องศิลปินเลยแบ่งฝั่งเป็นฝั่งผู้หญิงแบ่งฝั่งเป็นฝั่งผู้ชาย
จัดการให้เรียบร้อยแต่ตึกใหม่มันยังไม่เสร็จ
เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยติดแอร์ให้ทุกห้องแต่ละคนมีห้องส่วนตัวแน่นอน
แล้วการเป็นศิลปินบางครั้งเราก็ควรจะรู้จักความลำบากบ้างว่ามาอย่างนี้
ที่เก็บคนละห้าร้อยเนี่ยเพราะว่าทุกคนทำไงจะได้รู้จักประหยัด
ก็ไม่ได้ว่าเออจะมีอะไรสะดวกสบายไปจ้างขนาดนั้น
เด็กก็ต้องมีวินัยในการเก็บกวาดกันเองบ้าง

ส่วนสัญญาสี่ปีนี้นะคะทุกคนเซ็นด้วยความสมัครใจ
ผู้ปกครองของน้องเองก็รับรู้

ทุกคนก็ต้องรักษาสัญญา
ถ้าออกจากค่ายไปปุ๊บคุณต้องรอสี่ปีก่อน
กว่าคุณจะมีซิงเกิลหรือเพลงใหม่กับค่ายอื่นหรือกับตัวเองได้
คือเรื่องนี้ยาวนะ มันไม่แฟร์กับเด็กหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูเพราะว่าทางเราก็พยายามติดต่อน้องซีนอยู่นะคะ
คนที่เห็นในภาพเพราะว่าตกลงแล้วข้อมูลเหล่านี้มันมาจากไหน

ก็เอาเป็นว่ารอติดตามดูแล้วกันนะคะว่าเรื่องมันจะจบยังไงเนาะ